เรื่องนี้กันหน่อยนะคะถือว่าเป็นเรื่องน่าตกใจในพื้นที่นครศรีธรรมราชที่ตำบลโพเสด็จค่ะ
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้หญิงถูกฆ่ารัดคออยู่ในห้องหมายเลขสิบห้านี้
พอเข้าไปดูหูสภาพก็คือน่ากลัวเลยเธอเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอน
มีเชือกไนลอนสีดำรัดที่คอในสภาพก็คือหน้าเขียวคล้ำลิ้นจุกปากแล้วแล้วก็มีเลือดออกทางจมูกด้วยนะคะ ครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชแล้วก็กู้ภัยค่ะลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุคนถูกฆ่าในรีสอร์ทที่ตำบลโพเสด็จนะคะ
อย่างที่บอกว่าที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นห้องพักหมายเลขสิบห้าหน้าห้องมีมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายจอดอยู่ด้วย
ในห้องผู้ตายนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียง บนเตียงเนี่ยนอกจากร่างผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีถุงยางอนามัยที่ยังไม่ได้ใช้อยู่หนึ่งถุง
แล้วก็มีกระเป๋าบนโต๊ะมีสัมภาระมีขนมของผู้ตายวางอยู่กระเป๋าสตางค์มีเงินสดอยู่จำนวนนึงค่ะ
แล้วก็มีบัตรประชาชนของผู้ตายผู้ตายด้วยนะคะตำรวจก็เลยติดตามไปที่เลขที่บ้านตามภูมิลำเนาของผู้ตายเพื่อตามหาญาติ
ก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าอ๋อผู้ตายเนี่ยเป็นอดีตลูกสะพ้ายแต่ว่าเลิกแล้วก็แยกทางกับลูกชายเธอไปนานแล้ว
ก็เลยเร่งประสานอดีตสามีเพื่อจะขอข้อมูลอย่างละเอียด
ตำรวจก็ค่อยไล่ขยายผลไปเรื่อย
วันนี้เราส่งคุณดนรวีสุดพุ่มคุณออสซี่นะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เกิดเหตุ คือลักษณะรีสอร์ทเนี่ย
เป็นรีสอร์ทแบบเขาเรียกว่าอะไรนะพี่อุ๋ยรายวันเหรอคะ
ครับที่แบบเปิดชั่วคราวอะห้องพักรายวันอ่า
มีอยู่ประมาณยี่สิบห้องครับซึ่งห้องพักที่เกิดเหตุคือ
หมายเลขสิบห้านี่คราบเลือดยังอยู่บนเตียงอยู่เลยบนผ้าปู
เห็นไหมคะได้คุยกับคนดูแลรีสอร์ทเขาบอกว่า
เมื่อวานตอนห้าโมงเย็นมีผู้ชายอายุประมาณสักห้าสิบปี
มาเปิดห้องนี้ตอนปกติเวลาเปิดห้องเขาต้องขอบัตรประชาชน
ครับคนก่อเหตุเอ่อขออภัยคนที่มาเปิดห้องเนี่ยบอกว่า
ลืมเอามา แต่คนดูแลรีสอร์ทเห็นว่าอายุเยอะแล้วห้าสิบแล้ว อืม
ก็เลยยอมให้เปิดห้องมาเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็น
แล้วก็อยู่ในนี้ค่ะจนกระทั่งประมาณสักสองทุ่มนิดนิด
ก็มีผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปลักษณะเหมือนนัดกันไว้
พอฝ่ายหญิงเข้าไปเสร็จปุ๊บนะฝ่ายชายรีบปิดประตูปึ้ง
ปิดประตูห้องเลยแล้วก็อยู่ข้างในกันสองคน
จนกระทั่งเที่ยงคืนค่ะเห็นฝ่ายชายขี่รถออกมา
แต่ว่าฝ่ายหญิงไม่ได้ออกมาด้วย อืม ผ่านไปล่วงเลยมาจนเที่ยงวันนี้
แม่บ้านก็ไปเคาะประตูถามว่าเออจะต่อเวลาห้องไหมหรือยังไง
ก็ไม่มีเสียงตอบรับเลย พอเปิดประตูเข้าไปเจอศพแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็ไม่มีใคร ไม่มีใครเข้ามาอีกเลย แสดงว่าตรงช่วงก่อเหตุช่วงสองทุ่ม ไม่มีใครเข้าเลย มา มันมันมันกับช่วงนั้นเลยผม ได้ได้ถามรปภกลางคืนไหมว่าได้ยินเสียงอะไรมั้งไหมทบเที่ยงอะไรกัน ไม่ไม่ถามเลยว่าไม่มีไม่ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงเลยเพราะว่าเราจะไม่ยุ่งเลยพอเข้ามาแล้วนะ
ทีมข่าวเราก็เลยไปตรวจสอบ
พาร์ทเมนต์ที่ผู้ตายทำงานอยู่นะคะที่อยู่ในตัวเมืองนครศรีธรรมราช
ก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดก็จะเห็นภาพตั้งแต่เช้าวันเกิดเหตุเลยค่ะ
แปดโมงสี่สิบเอ็ดนาที ผู้ตายเนี่ยเข้างาน ครับ
ก็เห็นเป็นจังหวะคุยโทรศัพท์เดินไปมาอยู่ใต้อพาร์ทเมนต์
เหมือนนัดกับใครสักคนหนึ่งคุยโทรศัพท์อยู่อย่างนี้ค่ะ
แกก็เข้างานแปดโมงถืออุปกรณ์ทำงานมาด้วย
เก้าโมงสิบนาทีค่ะผู้ตายก็มาทำความสะอาดที่ล็อบบี้
แล้วก็พูดคุยกับพนักงานซึ่งเขาบอกว่าเป็นปกติอยู่แล้ว
เพราะผู้ตายเป็นคนอัธยาศัยดีแล้วก็ร่าเริงก็มักจะพูดคุยกับคนนั้นคนนี้

มอเก้าโมงสิบสองนาทีค่ะก็จะเห็นผู้ตายหยิบมือถือมาแชทคุยกับใครสักคน
คือลักษณะไล่ดูกล้องวงจรปิดเนี่ยผู้ตายจับมือถือทั้งวันเลย
เหมือนคุยคุยแชทคุยกับใครอยู่
ตอนช่วงเย็นห้าโมงห้านาทีวาบไปเลยนะคะ
ช่วงเย็นเนี่ยเขาเข้ากะแปดโมงเช้าเลิกงานห้าโมง
ก็จะเห็นผู้ตายเดินไปที่มอเตอร์ไซค์ของตัวเองที่อยู่มุมด้านซ้ายตรงนั้นนะคะ
แล้วก็ขี่รถออกไปจากอพาร์ทเมนต์ซึ่งถ้าดูจากกล้องวงจรปิด
นี่คือภาพสุดท้ายที่เห็นผู้ตายตรงพื้นที่จุดทำงานนะคะ
จะเห็นว่าผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปทางขวามือของอพาร์ทเมนต์
คิดว่าน่าจะขี่ไปยังถนนพัฒนาการคูขวางเขตเทศบาลนครศรีธรรมราชเนี่ยค่ะ

เขาก็บอกว่าผู้ตายเนี่ยทำงานเป็นแม่บ้านมาได้สี่ปีแล้ว
เป็นที่รักของทุกคนเลยเพราะว่าแกน่ารักร่าเริงอัธยาศัยดี

ก่อนกลับบ้านนะแกยังมานั่งกินขนมพูดคุยกันเหมือนปกติทุกวัน

เขาคุยโทรศัพท์แล้วก็แชทข้อความอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่รู้นะว่าคุยกับใคร
วันนี้เธอบอกเธอพยายามโทรหาผู้ตายทั้งวันเลยไม่มีใครรับสายสักคน
จนกระทั่งบ่ายสองโมงค่ะก็ได้รับโทรศัพท์จากแม่บ้านอีกคนนึงบอกว่า น้าแกเนี่ยถูกฆ่ารัดคอเสียชีวิตที่รีสอร์ทไปแล้ว

คนดูแลรีสอร์ทที่เกิดเหตุเนี่ยช่วยมายืนยันหน่อยว่าใช่ผู้ชายคนนี้ไหมที่ว่ามาเปิดห้องเบอร์สิบห้ารอตั้งแต่ห้าโมงเย็นน่ะ
ปรากฏคนดูแลรีสอร์ทบอกว่าไม่ใช่คนนี้ค่ะ ตำรวจก็เลยต้องปล่อยตัวไปนะคะ
ทีนี้พอไปไล่ตรวจสอบรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายที่จอดอยู่หน้าห้องอะ
ใต้เบาะค่ะปกติมอเตอร์ไซค์ใต้เบาะมันจะเป็นช่องที่ใส่ของได้ใช่ไหมคะ
เปิดเบาะขึ้นมาดูปุ๊บในนั้นมีแหวนทองคำแล้วก็สร้อยคอทองคำน้ำหนักรวมกันแล้วเนี่ยประมาณหนึ่งบาทซ่อนเอาไว้ด้วย
แต่ที่แน่ตำรวจบอกเลยนะคะว่าคนร้ายตั้งใจมาก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์เลยแหละ
เพราะว่าเชือกที่รัดคอผู้ตายอยู่เนี่ย
คือคนก่อเหตุเตรียมการมามันมีการผูกเงื่อนหัวท้ายเอาไว้แล้วแบบพร้อมใช้งานอะพี่อุ๋ย
ตำรวจก็เลยบอกว่านี่คือตั้งใจมาก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์แน่
แต่คงจะผิดหวังที่ไม่ได้ทรัพย์สินไปเพราะว่าผู้ตายซ่อนทรัพย์สินเอาไว้ ครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งคลี่คลายคดีเพื่อติดตามจับตัวคนร้ายต่อไปนะคะ
แต่ว่าถ้าไล่กล้องวงจรปิดดูมันต้องเห็นแหละ นะคะ